เป็นบุคคลสองอาชีพที่อยู่ใกล้ชิดกัน
เพราะว่าครูกับนักเรียนต้องคอยสอนถ่ายทอดวิชาความรู้
แต่มันก็เกิดเป็นประเด็นเรื่องราวแย่เกิดขึ้น

พ่อแม่นักเรียนหญิงอายุสิบสามปีคนนึง

ว่าถูกครูสอนดนตรีของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรเนี่ย
ล่อลวงไปกระทำอนาจารย์ไปกระทำชำราว
คือขับพาขึ้นรถตู้เข้ารีสอร์ทเลยค่ะ

ทีนี้พอไปเช็คประวัติดู

เคยก่อเหตุมาแล้วทั้งที่พัทธลุงอีกนะคะ
นี่ค่ะนักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร
ก็ถูกคุณพ่อคุณแม่พามาที่โรงพัก
เพื่อแจ้งความเอาผิดครูสอนวิชาดนตรี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสิบสี่กุมภาพันธ์
มีหลักฐานก็คือกล้องวงจรปิด
จับภาพรถตู้ขณะเลี้ยวเข้ารีสอร์ทไว้ได้
หลังจากนั้นหนึ่งวันสิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
นายยานพลเจริญเกตหรือว่าครูนิววัยสามสิบสองปีผู้ถูกกล่าวหา
ก็มาพบตำรวจภูทรประทิว

นี่นี่ภาพกล้องวงจรปิดว่ารถตู้เลี้ยวเข้ามา
ครูนิวโดนไปสามข้อหาด้วยกันข้อหาแรกก็คือ
พาเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามี
ไปกระทำเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ข้อหาที่สองคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ไปจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
และข้อหาที่สามก็คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนเอง
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ช่วงสายของวันนี้ค่ะนางสาวกัสมาพรชวาลิต
ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ ผู้ถูกกล่าวหาเป็นครูสอนดนตรีอยู่เนี่ยนะคะ
ก็มาเยี่ยมครอบครัวของน้องคนนี้
มาพร้อมกับตัวแทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเอ็ด
ก็มาปลอบขวัญแล้วก็ให้กำลังใจทั้งตัวน้องเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดชุมพรร่วมเดินทางมาด้วย
ก็มาพูดคุยกับครอบครัวค่ะ
แจ้งเรื่องสิทธิประโยชน์ด้วยว่าจะได้รับเงินเยียวยาตามพรบ.
ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนรวมถึงค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา

เพราะว่าพอมันเป็นคดีความเนี่ยแน่นอนมันมีค่าใช้จ่าย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทย์หรือว่าจำเลยก็ตาม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนช่วยเหลือเขานะคะ
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรงเรียนรู้สึกเสียใจ
เพราะว่าบุคลากรของโรงเรียนเพียงคนเดียวทำให้โรงเรียนต้องเสื่อมเสีย
ก็จะนำเรื่องนี้เป็นบทเรียนเพื่อแก้ไขแล้วก็สร้างกฎเหล็กกับบุคลากรให้เด็ดขาด
รวมถึงขอให้ทุกครอบครัวช่วยกันดูแลและที่สำคัญที่สุดฝากไปถึงเด็กน้องนักเรียนทุกคน
ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ อยากฝากไว้ฝากบอกไว้แบบนี้ว่า
ถ้าตัวเด็กเองเจอการกระทำที่ไม่ดีจากครูผู้สอน
อย่าไปคิดว่าไม่เป็นไร อย่าไปคิดว่าเล็กน้อย อย่าไปคิดว่ากลัว
ต้องบอกเพราะมันอาจจะเป็นภัยใกล้ตัวแบบนี้
เอาเรื่องราวที่เจอไปปรึกษากับอาจารย์ที่ไว้ใจ
หรือถ้าจะให้ดีที่สุด กลับมาเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ
ตรงนี้เราต้องสร้างฐานสังคมครอบครัวให้เข้มแข็ง

อย่าให้ลูกหลานกลัวที่จะเดินเข้าไปถาม
ไปหาพ่อแม่ว่าหนูโดนแบบนี้มาแบบนี้มานะ
ในแง่ของคดีความค่ะวันนี้พนักงานสอบสวน
คุมตัวนายยานพลผู้ถูกกล่าวหาไปสารจังหวัดชุมพรฝากขังนะคะ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
นายยานพลคนนี้ค่ะปรากฏว่าสองปีที่ผ่านมา
นายอนพลเคยมีเหตุการณ์มีคดีลักษณะเดียวกันกับนักเรียนหญิง

แต่เคลียร์ปัญหากันได้เรื่องก็เลยไม่ถึงตำรวจ
แล้วก็ไม่เป็นคดีความเกิดขึ้น
พอย้ายมาชุมพรยังมีเด็กนักเรียนหญิงที่ถูกกระทำในลักษณะเดียวกันเนี่ย

เหนือจากน้องคนนี้ที่มันเป็นคดีความไปแล้ว

แล้วก็จริงถ้าใครเคยถูกกระทำแบบนี้
ก็สามารถมาแจ้งความเอาผิดได้นะคะ